ผู้ชมครับเราไปคุยกับทางร้านอาหารที่จังหวัดภูเก็ตมาแล้วนะฮะ
หลังจากที่มีคนโพสต์บอกว่าโอ้โหทำไมราคาค่าอาหารแพงมหาโหดอย่างนี้
เอาแค่หมึกกระเทียมเนี่ยสองพันห้าร้อยบาท
เขาก็มีบินให้เสร็จสับนะมีทั้งบินแรกเริ่มแล้วก็บินที่ต่อรองกันลงมา
นี่คือหมึกกระเทียมหมึกทอดกระเทียมจานนี้สองพันห้าร้อยบาทนะฮะ
แต่ว่าทางร้านอาหารบอกว่าเขาก็ขอชี้แจงหน่อยนะว่าเรื่องราวเนี่ยมันเป็นมายังไง
เอาที่ต้นทางก่อนนะครับ ผู้ที่โพสต์เฟซบุ๊คคนนี้เนี่ย
บอกว่าต้องการเตือนภัยคนที่มาเที่ยวจังหวัดภูเก็ต
โอ้โหนี่ทำให้ชื่อเสียงจังหวัดเขาเสียหายหมดเลยความจริงก็เป็นเรื่องของระหว่างบุคคลนี้กับ
กับคนที่เขาเป็นผู้ที่ทำอาหารร้านอาหารแห่งนี้นะฮะเดี๋ยวลองฟังเขาเคลียร์กันนะฮะว่าแต่ละฝ่ายเป็นยังไง
ฝ่ายคนโพสต์เนี่ยบอกว่าพาครอบครัวมาเที่ยว
ไปซื้อกุ้งมังกรมาสี่ตัวแล้วไปให้ร้านอาหารเนี่ยทำอาหารให้นะ
แล้วก็มีอาหารที่สั่งเพิ่มด้วยนะครับพอบินออกมาตกใจมากบินที่ออกมาเนี่ยอาหารแต่ละอย่าง
หมึกกระเทียมเนี่ยคิดราคา สองพันห้าร้อย บาท คั่วกลิ้งหมูราคา แปดร้อยห้าสิบ บาทนะฮะ
แล้วก็ยังมีออเดอร์ที่ให้ไปทำซาซิมิกุ้งมังกรมาให้หนึ่งตัว
แต่พอมาถึงมันกินไม่ได้เลยรสชาติไม่โอเคมากนะฮะ
แล้วก็บอกว่าบินแรกที่ออกมาเนี่ยนะฮะผู้โพสต์เนี่ยบอกว่าเขาไม่ได้ไปร้านเองนะ
เขาอยู่ที่โรงแรมไก๊เนี่ยไปซื้อของให้แล้วก็ไปสั่งอาหารให้จัดการให้ทุกอย่าง
แต่ค่าอาหารที่ออกมานะฮะมีกุ้งมังกรเนี่ยสามพันบาท
ค่าอาหารอื่นอีกรวมหกพันเจ็ดร้อยห้าสิบบาทนะครับ
เจ้าของบอกว่าโอ้โหมันแพงจัดบินแรกที่ให้มาเนี่ยหกพันเจ็ดร้อยห้าสิบบาท
เนี่ยฮะ พูดไปพูดมาต่อไปต่อมานะ เขาก็ทำบินใหม่มาให้
ลดราคาไปเหลือ ห้าพันเจ็ดร้อยห้าสิบบาท หมึกกระเทียมจาก สองพันห้าร้อย

แต่ผู้โพสต์เขาบอกว่าโอ้โหมันก็ไม่ไหวอะ
มันก็โหดไปเนี่ยเนี่ยอาหารหลายสิ่งหลายอย่างเนี่ยน้ำพกน้ำพริกพวกนี้เขาก็เลยลดสุดท้ายให้ลดเหลือ สี่พันเก้าร้อย บาท ผู้โพสต์บอกว่าก็ยอมรับว่าฝ่ายเขาก็ผิดอะเพราะว่าสั่งอาหารไปไม่ดูราคาก่อน
แต่ก็ไม่คิดว่ามันจะราคาแพงขนาดนี้
คืออาหารที่สั่งเนี่ยเขาบอกว่าเขาก็ยอมรับ

แต่ทำปริมาณมากแล้วมาคิดเพิ่มหนักขนาดนี้ก็ไม่ไหว
ทีนี้ดูทางฝั่งของร้านอาหารนะครับทุกผู้ชมครับ
เราไปเจอมาแล้วนะผู้จัดการร้านอาหารแห่งนี้เขาขอชี้แจงหน่อย
เขาบอกว่าเมื่อวานนี้นะครับเจ็ดกรกฎาคมเนี่ย
มีไกด์ของบริษัททัวร์ติดต่อมาบอกว่า
จะขอซื้อวัตถุดิบแล้วมาให้ที่ร้านเนี่ยปรุงให้ก็ตอบตกลงนะ
เมนูที่รับปรุงนะมีกุ้งมังกรสี่ตัวมีปลามงหนึ่งตัวปลาเก๋าสองตัว
โดยปลามงเนี่ยตัวใหญ่ประมาณสองกิโลกรัมต้องหั่นเป็นสองท่อน
ท่อนหัวทำเป็นนึ่งมะนาวท่อนหางทำเป็นซาซิมิ
ส่วนกุ้งมังกรสี่ตัวตัวแรกทำเป็นกุ้งมะขามอีกตัวทำเป็นกุ้งทอดกระเทียมพริกไทย
อีกสองตัวทำราดพริก ส่วนปลาเก๋าเนี่ยนะตัวแรกทอดกระเทียมพริกไทย
อีกหนึ่งตัวแบ่งครึ่งท่อนหัวต้มยำท่อนหางแกงส้มอ่าแล้วก็เครื่องปงเครื่องปรุงทั้งหมดเนี่ย
ในการทำอาหารเนี่ยเขาคิดราคาสามพันบาท ไกด์ก็ตกลงนะแต่ลูกค้าเนี่ยสั่งอาหารเพิ่ม
มีน้ำพริกกุ้งสดหนึ่งถ้วยน้ำพริกกะปิอีกหนึ่งถ้วย หมูคั่วกลิ้งหนึ่งถ้วยแต่แจ้งว่า
ไอ้ที่สั่งสั่งเนี่ยน้ำพริกหมูคั่วกลิ้งพวกนี้เนี่ยเอาแบบกินสิบคนนะ อ่าเขาก็ต้องทำเป็นหม้อใหญ่ไง ค่ะ อืม
กระเทียมพริกไทยเนี่ยเขาต้องใช้หมึกสองกิโลกรัมเพราะลูกค้าบอกกินสิบคน
เขาก็ทำในปริมาณสิบคน คั่วกลิ้งหมูก็กินสิบคนเขาก็ทำนะฮะแล้วก็คิดราคาตามที่ปรากฏในบินจริง
แต่ว่ามีการขอต่อราคาเขาก็ลดลงให้นะครับลูกค้าขอต่อนะสุดท้ายเนี่ยที่เขาคิดไปเนี่ยสี่พันเก้า
คือทำให้เขาไปแล้วแต่เขาไม่พอใจหาว่าแพงก็ลดให้แบบสุดก็เหลือสี่พันบาท
ผมขอวิงวอนนะครับ โซเชียลที่ว่า คือที่ว่าช่วยแชร์กันนะครับเห็น
ครับก็ทำไป ราคามัน มาตรฐานอีกจริง ๆ แล้วก็นี่ราคาเป็นลดของช่วงหน้าโลแล้วด้วยครับ
ไม่ได้คิดว่าชาร์จอะไรเลยค่าทำอาหารนี่ก็เยอะเยอะมากหลายรายการ
ที่ทำอาหารอย่างที่แจ้งไปแต่ละอย่างยากยาก
ทั้งนั้นครับชาร์จสามพันนี่ก็ถือว่าโอเคแล้วสำหรับคนไทยครับ
ทางร้านเขาบอกว่าเขาแจ้งราคาค่าอาหารให้ทางไกด์ที่มาติดต่อเรียบร้อยแล้วนะ
ไก๊ก็โอเคนะแต่ไม่รู้ว่าไปบอกกับลูกค้า
ของเขาหรือเปล่าค่ะพอคิดราคามา